เมื่อวานนี้น้องปุ้ยช่วยทำมาหากินดีมาก
หน้าหัวไม้ไทยรัฐหน้าหนึ่งบอกว่า
กฎหมายลูกหารห้าร้อยสอดแท้ง
สภาล่มป้อมโทรจิกเองนะครับ
เมื่อวานนี้นักวิเคราะห์การเมืองเขามองแบบนี้
มันเป็นการที่ตอนแสดงตนครบองค์ประชุมว่ะ
แต่พอจะลงมติไม่ครบ
นี่แหละฮะเป็นการยื้อกันหักเหลี่ยมกันระหว่างพักใหญ่
คือพักพลังประชารัฐกับพักขนาดกลางขนาดเล็ก
โดยสองพักใหญ่ใช้วิธีไม่แสดงตน
ทั้งที่ตอนเข้าประชุมขานชื่อ สี่ร้อยสาม คน
แต่พอจะลงคะแนนมีคนออกไปกินข้าวประธานบอก
สงสัยถ้าไม่ทันสิบห้าสิงหาคมนี้
จะได้หารร้อยกันล่ะครับ นะครับ ค่ะ
สามปอเขาคุยอะไรกันนะครับ
ท่านนายกพลเอกประวิทย์แล้วก็พลเอกอนุพงศ์
คุยกันเป็นการส่วนตัวยี่สิบนาที นะฮะ
พอลงมาถามว่าท่านนายกท่านนายก
ถ้าต้องใช้สูตรหารร้อยเนี่ยท่านนายกว่ายังไง
ตอบแบบนี้นะอารมณ์ไหนเนี่ย

หารร้อยหารห้าร้อยหารพันหารหมื่นผมไม่มีปัญหา
คงพอจะรู้ว่าอารมณ์ท่านเป็นอย่างไร
ส่วนปฏิกิริยาของคนนี้กลับมาครับ

หลังจากถูกตัดสิทธิทางการเมืองไปนะฮะ

จากสื่อมวลชนนะ บอกว่าสื่อสื่อช่วยหาแหวนทับทิมให้หน่อยจำได้ไหม ทำไมคะ

แหวนทัพทิมล้อมเพชร มูลค่าประมาณสี่แสนบาท เดี๋ยวนะ

เอ้าก็สื่อช่วยกันกระจายข่าวไง

ห้องน้ำชายชั้นหนึ่งเซ็นทรัลศรีราชาชนบุรี
นะครับตอนประมาณบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้
เอานะถ้าใครเก็บคืนได้นะมูลค่านะแหวนสี่แสนใช่ไหม
ถ้าใครตามเจอแกให้แสนนึงนะ
โอ้ใจป่ามาก ครับ ครับ